ใครที่ไม่ยอมจ่ายค่าใบสั่งการจราจรต่างจะไม่มีสิทธิ์ต่อทะเบียนนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์ประเด็นนี้เพิ่มเติมนะคะจากคุณสุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เออ ไปไปมามา
เรื่องของการแก้ไขปัญหาการจราจร ถ้าจะเอาจริงครับ
เพราะว่าทั้งนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี
ออกมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ก็ดีแล้วครับ
เพราะว่าเรื่องของการจราจรไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องของแค่การเดินทาง
แต่มันเป็นปัญหาเศรษฐกิจด้วย
เราเนี่ยส่งสินค้าเกษตร ปีหนึ่ง ไปต่างประเทศ
ส่งทั้งปีนะครับ มูลค่ารวมเนี่ย
เท่ากับนำพลังงานเข้ามาในประเทศน้ำมันเนี่ย
แค่สองสามเดือนเท่านั้นเกลี้ยงแล้ว

กระทบต่อปัญหาประสิทธิภาพของการทำงานด้วย
ไปสายเข้างานไม่ทัน มัวแต่ไปติดแงกอยู่บนท้องถนน
ฉะนั้นผลิตผลจากคนต่อคนเนี่ยเสียหายหมด
นี่ในเชิงเศรษฐกิจ ในเชิงสุขภาพ พักผ่อนไม่พอครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กต้องถูกควักขึ้นมาตั้งแต่เช้า
ไปกินข้าวกันในรถ เพราะว่าไปโรงเรียนไม่ทัน
กลับมาบ้าน มาถึงก็มืดค่ำ
กว่าจะทำการบ้านก็ดึกแล้วต้องตื่นเช้าอีก
หมุนเวียนกันอย่างนี้ ปัญหาเรื่องสุขภาพ เสียหายมาก
มันค่อยเสียหายไปทีละเล็กทีละน้อย
คนนอนไม่พอ ไปติดแงกอยู่บนท้องถนน
ฉะนั้น ปัญหาสุขภาพปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจทั้งหมด
มาจากปัญหาการจราจรเนี่ยเยอะมากนะครับ
เพียงแต่ว่าเราเนี่ยชินกับปัญหาเหล่านี้
ชินกันมานานก็มองไม่เห็นเป็นปัญหา
และไม่รู้จะทำยังไงได้บนไปก็แค่นั้น
ฉะนั้นการที่นายกรองนายกจะเอาจริงเอาจังเนี่ย
ถือบอกถึงบอกว่านี่ เป็นนิมิตใหม่ที่รัฐบาลกำลังจะมาเอาจริงเอาจังกับแก้ปัญหา
อย่างที่รู้กันนะครับ รถมากถนนน้อย
อย่าไปคิดอย่างอื่นเลย ทำยังไงก็กั้นไม่อยู่คนจะซื้อรถ
เราไม่มีกฎหมายที่จะไปเข้มแข็ง ครอบคลุมเหมือนกับต่างประเทศเขาที่จะไปห้ามคนซื้อรถ
ถนนน้อยทำยังไงก็ขยายไม่ได้แล้วถนนก็มีอยู่แค่นี้แหละขยายบ้างก็เล็กน้อยบางเส้นทาง
ฉะนั้น รถมากถนนน้อยไม่ต้องไปคิดทำอะไร
คิดในเรื่องที่จะแก้ได้ เรื่องระเบียบวินัยการจราจรนี่แหละ
เพราะมันเป็นต้นเหตุ ของทำการทำจราจรติดขัด
อันนี้ก็รู้กันอยู่ว่า ถ้ารถปฏิบัติตามกฎจราจรมีวินัยในการจราจรไม่ไปจอดในที่ห้ามจอด
ไม่ไปอุดทางเลี้ยวซ้ายไม่ไปแซะเขาและจนกระทั่งเกิดปัญหาเนี่ย การจราจรดีขึ้นเยอะ
ฉะนั้น รองนายกประวิตร ถึงให้สัมภาษณ์ แล้วเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ เมื่อเช้านี่ไง
ว่าต่อไปนี้ จะต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องเหล่านี้นี่เอาจริงเมินใบสั่งห้ามต่อทะเบียนรถ
ผมพูดวันก่อนตอนที่ท่านพูดออกมาคำแรกผมบอกว่าต้องไปแก้กฎหมายนะครับ
อ้าวท่านก็ยอมรับแล้วว่าจะต้องไปแก้กฎหมาย เพราะคนที่จะไปต่อภาษีรถยนต์เนี่ย
กรมการขนส่งทางบกไปห้ามเขาไม่ได้นะครับ ห้ามในผิดรัฐธรรมนูญด้วยต้องต่อให้เขา
เขาเอาเงินมาจ่ายให้รัฐต้องต่อให้เขา ห้ามไม่ได้ต้องไปออกกฎหมาย
ใครได้ใบสั่ง กรมการขนส่งทางบกรู้ยังไง ท่านต้องลงทุนให้ตำรวจเอาข้อมูลที่เขียนในใบสั่งเนี่ยไปเชื่อมกับข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก
ทุกวันนี้ไม่เชื่อมกันไม่เชื่อมกันกรมการขนส่งทางบกเจ้าหน้าที่ไม่มีรู้หรอกครับ ว่า รถคันไหนเจอใบสั่งกี่ใบแล้วไม่มาต่อใบสั่ง
ฉะนั้นการเชื่อมข้อมูลต้องลงทุน ต้องลงทุนให้ออนไลน์กันได้ระหว่างข้อมูลของตำรวจกับข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก
อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ใครลงทุนล่ะครับตำรวจสิครับ อย่าไปให้กรมการขนส่งทางบกเขาลงทุน เพราะ ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องเป็นเจ้าของเรื่องนี้ คุณก็ได้ใบ อะไรอะ สินบนนำจับ ได้อยู่ด้วยก็ต้องลงทุนเรื่องนี้
ฉะนั้นรองนายกไปเร่งจัดการเรื่องนี้เถอะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย คนก็จะเข็ดขยาด ทุกวันนี้เขารับใบสั่ง เฉยๆ ฉีกทิ้ง ไม่เอาไปทำอะไรไปต่อทะเบียนก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่ครับ
ถัดมาก็คือว่า ไม่พูดไม่ได้ ท่านต้องไปกวดขันตำรวจ ว่าเมื่อมีระเบียบออกมาชัดเจนแล้วเนี่ยต้องใช้
การบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาด้วย ประเภทที่ว่าตั้งศาลเตี้ยกัน ไปปรับโรงพัก หนึ่งพัน จ่ายตำรวจแค่ สองสามร้อย คนก็เลือกจ่ายตำรวจ บางคนก็บอกช่วยไปจ่ายค่าปรับให้ทีผมไม่มีเวลาเอาตำรวจก็รับมา สองสามร้อย พฤติกรรมพวกนี้ต้องเลิก ถ้ายังมีอย่างนี้อยู่คนไม่กลัวหรอกครับ ถ้ายังมีอย่างนี้อยู่โดน
จับเมื่อไหร่คนก็ฝากให้ตำรวจไปจ่ายค่าปรับก็ศาลเตี้ยนั่นแหละครับ แก้ได้ไหมล่ะตรงเนี้ย ถ้าแก้ตรงนี้ได้คนก็จะเคร่งครัดกลัวกฎหมาย มากขึ้น ถัดมา รถที่วิ่งวิ่ง ไปตายบนทางด่วน ไปตายกลางทาง เครื่องเสียโอ้โหคันเดียวเท่านั้นน่ะ รถเขาติดกันยาวเหยียด
ห้ามไม่ได้หรอกครับรถไปเสียแต่ว่า ระเบียบเขามีนี่ครับว่า รถที่ใช้งานเกินเจ็ดปี
ก่อนจะไปต่อทะเบียนคุณต้องไปตรวจสภาพ ให้เจ้าหน้าที่เขารับรองว่าสภาพเครื่องยนต์ไม่มีปัญหา
ถ้าสภาพเครื่องยนต์ไม่พร้อมวิ่งไปตายไปวิ่งไปเสียไปเนี่ยเขาไม่ให้ต่อ
แต่ว่าระยะหลังกรมการขนส่งทางบกตรวจสภาพไม่ไหว ก็ไปมอบให้เอกชนอู่ทั้งหลายนี่แหละครับ
ที่เขาเขียนว่าตรอน่ะนะ ตรวจสภาพเสร็จ แล้วก็ถึงเอาไปต่อทะเบียนเขาจะรับรองให้ รถคันไหนอยู่ในสภาพไม่ดีพอที่จะวิ่งบนท้องถนน
อู่รถหรือสถานบริการพวกนี้ ก็แข่งกัน ไอ้ที่ไหนเข้มงวดมาก ไม่ยอมให้ผ่านคนไม่เข้า คนไปที่
งวดน้อยหน่อย รถมีปัญหายังไงก็ต่อทะเบียนได้ผ่าน ต้องไปคุมตรงนี้ด้วยนะ

ไม่งั้นแล้วที่เขาเข้มงวดกวดขันเนี่ย

ไม่ผ่านต้องไปซ่อมโน่นซ่อมนี่

ไปตายบนทางด่วนอย่างนี้
โอ้โหรถติดกันไม่รู้เท่าไหร่
มาเรื่องประกันภัยผมต้องพูดแล้วพูดอีก
ว่าทุกวันนี้บริษัทประกันภัยเราเขาไม่เชื่อเครดิตกัน
ระหว่างรถฝ่ายผิดกับรถฝ่ายถูก
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปรถก่อน
ระยะที่รอครึ่งชั่วโมงข้อนชั่วโมงรถติดกันมหาศาล
ทำไมชนและแยกรถไม่ได้ล่ะ ก็เพราะบริษัทประกันภัยไม่เชื่อกัน
ทำยังไงถึงจะสร้างระบบรัฐมนตรีอาคมบอกผม
ว่าต้องทำเรื่องนี้ให้ได้ เพราะถ้าสร้างระบบ
ให้มันเกิดความเชื่อถือกันชนกันโป้งต่างคนต่างแยก
แล้วประกันไปไล่บี้กันเอาเอง ถ่ายรูปกันไว้
รถคันที่ผิดก็ต้องยอมรับว่าตัวเองผิดบอกกับประกันภัยว่าผมผิดครับ
คุณต้องไปจ่ายซ่อมคันคันโน้นให้ด้วย เพราะว่าผมผิดไปชนเขา
เรื่องนี้ก็จบแยกได้เลยครับ ไม่มีปัญหา
แต่ทุกวันนี้ประกันไปเสี่ยมสอนคนที่เอาประกันข้อหนึ่งเลยท่านไปดูเถอะ
ห้ามยอมรับว่าเป็นผู้ผิดนี่ ประกันภัยไปเสี่ยมไปสอน
ชนเขาแท้ยังไม่กล้ารับผิดเพราะประกำไทยไปเสี่ยมไปสอนไว้
มันมีอย่างนี้ที่ไหนล่ะครับ ประเทศที่เขาเจริญแล้วไม่มีแบบนี้
ระบบประกันภัยเขาเนี่ยเขาไม่มีแบบนี้ต้องไปแก้ตรงนี้ให้ได้
นี่ผมก็ทวงถามรัฐมนตรีอาคมมาหลายรอบแล้ว ท่านบอกผมเองว่าท่านจะไปแก้เรื่องนี้ให้
ฉะนั้นเรื่องที่รองประวิทย์กำลังดำเนินการเนี่ยเห็นด้วย
นายกรัฐมนตรี เอานายกว่ายังไงวันนี้ก็เป็นข่าว
นายกบอกว่า จะไปเร่งรัดเรื่องเกาะกลางถนนบางเกาะ
ใหญ่เกินไป เฉือนซ้ายเฉือนขวาหน่อยก็จะเพิ่มเส้นทางการจราจรได้มากขึ้น
เออนี่แนวคิดของนายก ก็ลองไปดูสิครับว่า
ถนนเส้นไหนบ้างที่มันจะขยายให้ได้เพิ่มขึ้น แต่คงมีน้อย คงมีน้อยเส้น
แต่เอาล่ะนายกก็ท่านก็ส่งสัญญาณเรื่องนี้ เป็นการชี้ให้เห็นว่า
ทั้งนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี ให้ความสำคัญกับเรื่องปัญหาการจราจร
มันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยว่าระดับผู้บริหารประเทศนะ
สองคนนะ ออกมาพูดเรื่องปัญหาการจราจรนะ
แล้วฝ่ายปฏิบัติยังทำอะไรไม่ได้อีกนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้วันนี้ก็เป็นเรื่องของคนกรุงเทพหน่อย
แต่ว่าไม่เฉพาะคนกรุงเทพหรอกครับ วันก่อนพูดเรื่องการจราจรคนเชียงใหม่
คนภูเก็ตไลน์มาหา บอกว่าภูเก็ตเดี๋ยวนี้ก็หนัก
ออกจากสนามบินกว่าจะถึงที่พักได้ชั่วโมงสองชั่วโมงรถติดแงกทั้งเมือง
เชียงใหม่แต่ก่อนนี้ไม่ว่าจะออกจากไหนไปไหนไม่เกินยี่สิบนาทีไปถึง
เดี๋ยวนี้รถก็ติดเป็นชั่วโมง หนักเหมือนกัน
เพราะว่าแผนการจราจรทั้งหมดที่วางไว้มันทำอะไรไม่ได้
ถนนก็แคบ ระบบขนส่งมวลชนก็มีปัญหา
รถเมล์เชียงใหม่ใครมาคิดจะทำก็เจ๊งหมด ฉะนั้น วันนี้ก็เอาเรื่องของคนกรุงเทพ
เรื่องของการจราจรซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ ภูเก็ตเชียงใหม่ก็ไล่แก้กันไปเถอะครับ
เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่ว่าไม่เฉพาะคนกรุงเทพแล้ว
หลายเมืองก็มีปัญหาเรื่องการจราจรนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ที่ต้องตอบติดตามบทบาท
ที่นายกสั่งการที่รองนายกสั่งการ อ้าวคอยดูอีกสักเดือนนึงว่าเรื่องนี้จะไปถึงไหน
ถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวก็จะมาฟ้องท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งครับ

เดือนระยะเร่งด่วนนะคะ พูดถึงปัญหาการจราจรส่งผลกระทบต่ออื่นๆด้วยนะ ครับ

หมดเลยครับหมดเลยครับพวกเราเนี่ยถ้าถ้าการจราจรดีเนี่ยสุขภาพไม่เสียอย่างนี้
ต้องมีเวลาต้องออกเผื่อไว้ตั้งเท่าไหร่กว่าจะมาอ่านข่าวได้เนี่ยแต่ละคน
อยากปั่นจักรยานมาแต่ว่าก็กลัวเหมือนกันนะฮะรถจะเฉียวชนเอา
ครับ ครับใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ